เรื่องของคดีนี้มีผู้เสียหายเข้ามาร้องเรียนเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร
รวมทั้งเส้นทางทางการเงินของนางกิมเองนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไร
เราจะคุยกันกับทนายสงการอัจฉริยทรัพย์นะครับ
เป็นประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ตอนนี้อยู่ในสายกับไทยรัฐนิวโชว์แล้วนะครับ
หายมาร้องเรียนเรื่องของนางกิมเองเพิ่มเติมหรือไม่จากข้อมูลที่มีอยู่ครับ ครับตอนนี้ก็มีผู้แจ้งมาเป็นจำนวนพอสมควรนะครับที่
จังหวัดนครสวรรค์นะครับเรากำลังรวบรวมพยานเอกสารหลักฐานข้อมูลที่แจ้งเนี่ยส่งให้กับทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ
เพื่อจะได้ตรวจสอบและวิเคราะห์ว่า บุคคลที่ที่มาร้องมาแจ้งนั้น ได้รับความเสียหายหรือไม่อย่างไรนะครับ
เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยเราเราก็ต้องตรวจสอบก่อนที่จะยื่นให้ทางสอบสวนกลางเข้าตรวจสอบครับ
แต่ขณะนี้เราทราบว่าตัวของนางกิมเองนะครับก็ถูกฝากขังแล้วก็ถูกดำเนินการฝากขังต่อศาล
และฉะนั้นแล้วการนำตัวของนางกิมเอ็มนั้นก็ต้องไปฝากขังอยู่ที่เรือนจำเดียวกันกับที่หญิงไก่อยู่นะครับ
ทันทะสถานหญิงของเปรมครับ
ในเบื้องต้นสรุปว่าตอนนี้นางกิมเองกับหญิงไก่เองมีความสัมพันธ์คือเป็นพี่น้องกันจริงใช่ไหมครับ ก็ก็
ก็คือเป็นบีดาร่วมบีดาเดียวกันแต่ต่างมันดากันครับ
ซึ่งความสัมพันธ์ก็สนิทชิดเชื้อกันอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ
ครับถ้านอกจากนี้แล้วที่เราจะสังเกตได้ง่ายก่อนหน้านี้คือหญิงไก่ก็จะปฏิเสธมาโดยตลอดนะครับ
ไม่เคยรู้จักไม่เกี่ยวข้องกันอะไรต่างกันไม่เคยรู้แม้กระทั่งหมอหยองอย่างไร นะครับ
แม้กระทั่งในเรื่องของว่าตัวเองนั้นไม่เคย ไม่เคยจดทะเบียนสมรสกับผู้อื่นนะครับไม่เคยจดทะเบียนหย่า
แต่พอตรวจสอบในเชิงลึกแล้วปรากฏว่าดังที่ทราบกันนะครับเจ็ดถึงแปดครั้ง
ท่านพลโทธิรัฐหนองหานพิทักษ์ท่านก็มอบหมายรองผู้จัดการทั้งสามท่าน

พลตรวจตีชาญวิมลศรีนะครับ
ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับส่วนเครือข่าย
ทางสอบสวนกลางทางกองปราบปรามก็ได้เฝ้า ประกบไว้เรียบร้อยแล้วครับ ครับ เบื้องต้นจะมีการ อืม
เอาหลักฐานทางการเงินทั้งหมดที่ทนายมีอยู่
ไปยื่นกับประบงตรวจสอบเส้นทางทางการเงินไหมครับ
นางกิมเองนั้นได้เงินมาจากไหนที่มาที่ไปอย่างไร
หรือว่าไปหลอกลวงใครมาบ้างหรือว่าแอบอ้างใครบ้าง
ขั้นตอนหลังจากนี้ต่อไปเป็นอย่างไรบ้างครับ
วันพรุ่งนี้กับผมและคณะทำการฝ่ายกฎหมายนะครับ
ก็จะไปยื่นหนังสือร้องทุกข์กล่าวโทษต่อ
เลขาธิการปปงที่สำนักงานปปงเวลาสิบเวลาสิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
เพื่อตรวจสอบการทำธุรกรรมของนางกิมเอง
ว่ามีการเชื่อมโยงกับบุคคลหนึ่งบุคคลใดที่เกี่ยวข้องบ้าง
เพราะว่าเราสามารถเช็คได้จาก สิบสาม หลักซึ่งเป็นเลขบัตรประชาชน
เวลาเราเปิดบัญชีหรือเราทำธุรกรรมเวลาเราใช้มือถือ
ก็จะเห็นเส้นทางความเชื่อมโยงเรื่องของโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็เรื่องทำธุรกรรมว่าเกี่ยวข้องกับผู้ใดบ้าง
ซึ่งจะปฏิเสธตรงนี้ไม่ได้ครับแม้กระทั่งบุคคลมีสีที่เกี่ยวข้อง
ว่าชุดเดียวกันไหมที่เราได้รับแจ้งมากับหญิงไก่
และชุดเดียวกันหรือไม่กับกิมเองนะครับอีกไม่นานครับรอทางสอบสวนกลาง
จำเป็นต้องไปสอบปากคำหญิงไก่เพิ่มเติมไหมครับ
แต่ว่าดูเหมือนว่าข้อมูลล่าสุดเองน่าจะมีความเชื่อมโยงกันมากพอสมควรนะฮะ
ครับครับก็น่าจะมีหลักฐานเชื่อมโยงมากพอสมควร
นะครับเมื่อเร็วนี้ทางกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว
ก็ได้มาสอบทางกับผมไว้เป็นพยาน
กรณีมีผู้มาร้องนะครับมีการกล่าวอ้างต่าง
ผมยังเป็นห่วงเลยครับว่าบางทีหญิงไก่จะให้บุคคลหนึ่งบุคคลใด
หรือกล่าวอ้างเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหรือไม่
ที่ว่านางกิมเองแล้วก็หญิงไก่
แล้วก็อาจจะมีผู้ร่วมขบวนการอื่นนะคะ
ร่วมกันในการหลอกลวงหรือว่าช่อกงประชาชนต่างๆ
จะทำให้รูปคดีมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างไหมคะในการดำเนินคดี
ก็ขณะนี้ก็ถูกดำเนินคดีในความผิดฐาน
มาตราหนึ่งร้อยสิบสองตามประมวลกฎหมายอาญาอยู่แล้วครับค่ะครับ
ในเรื่องความผิดฐานช่อกงประชาชนนะครับ
และทรัพย์สินต่างที่ได้มาจากการกระทำความผิด
ก็ต้องถูกลิฟต์แล้วก็ถูกยึดไว้นะครับ

ถ้าท่านถูกนางกิมเองหรือหญิงไก่หลอกลวงนะครับ

ผมก็จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับ
ส่งตรงให้กับท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
โดยมีพันธุรกิจเอกกิรเดชพระสว่างเนี่ยเป็นคนประสานเกี่ยวเรื่องข้อมูลทั้งหมดนะครับ
ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณทนายสงการมากนะครับ
ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ